แล้วถามออกมาค่ะเพราะว่ามันมีอุบัติเหตุ

คนขับรถยนต์ที่ชนเขาตอนแรกจะหนีด้วย

ลองไปดูคลิปนี้กันค่ะ กูรับผิดชอบ กูเป็นอะไรกูเป็นข้าราชการ มึงอย่าให้กูโมโหนะมึงจะเก่งเอ้า อะไรมันตายไหมล่ะ ไม่ตายหรอกครับก็ฟังดิ มึงฟังคุณมาพูดใหญ่อย่างนี้

แล้วคุณเนี่ยมาขู่ผมนะ

ลงมาอ้อแอเสียงเนี่ยโอ้โหปลิ้นเลย
เป็นข้าราชการผมรับผิดชอบ
คือตอนแรกทุกคนก็ไม่มีใครพูดอะไรนะ
แต่ย้ำอยู่ได้ว่าเป็นข้าราชการเป็นข้าราชการ

เป็นข้าราชการแล้วมันทำไมมันยังไงเหรอ
มันใหญ่หรือยังไงทุกคนต้องกลัวหรือยังไง
เสียงก็อ่อนลงไปนิดนึงว่าเปล่าผมก็ไม่ได้โกรธอะไร

เหตุการณ์เกิดขึ้นศุกร์สิบสามที่ผ่านมานี่แหละ

แสงรุ้งที่อำเภอเมืองบุรีรำ

พอกู้ภัยไปถึงเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บ
แต่รถเก๋งตอนแรกเหมือนจะขับหลบหนี

คนขับก็ลงมาแล้วแสดงอาการอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ลักษณะเหมือนเมาแล้วก็โวยวายไม่จบไม่สิ้น

พฤติกรรมแบบนี้คุณยิ่งไม่เหมาะสมที่จะทำเลย

เขาทำแบบฟรีไม่ได้มีค่าตอบแทนนะ

ที่คุณกินเงินภาษีประชาชนแล้วยังมาทำตัวแบบนี้เนี่ย

คู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็มีการมาตกลง

เป่าแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ได้เกินห้า

เบื้องต้นถามว่าเป็นข้าราชการจริงไหม

เป็นข้าราชการหน่วยงานแห่งหนึ่งในพื้นที่
จังหวัดสุรินทร์นะคะไม่รู้ว่าต้นสังกัดเห็นหรือยัง
เพราะว่าทำแบบนี้เสื่อมเสียอยู่นะ
ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ